คุณผู้ชมครับวันนี้มีข้อมูลน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมประชุมหนึ่งที่เรียกว่า
นักธุรกิจไทยลาวเข้าไปร่วมประชุมกันนะครับ
โดยนายทองลุนศรีสุฤทธิ์นะครับ

หวังว่าให้คนไทยไปลงทุนเพิ่มมากขึ้น

มาคุยกันกับทางด้านของคุณชะดาพรอุดรัชชัดนะครับ

ในเบื้องต้นการประชุมที่เกิดขึ้นมีความร่วมมืออย่างไรบ้างระหว่างไทยกับลาวครับ
ต้องเรียนว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะเป็นการร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศไทยและประเทศลาว
เปิดโอกาสให้นักธุรกิจทั้งไทยและลาวได้มีโอกาสพบปะและรู้จักกัน
มาร่วมปรึกษาหาลือกันและแก้ไขปัญหาร่วมกัน
จริงๆแล้วท่านเนี่ยได้เชิญชวนให้นักธุรกิจไทยหันมาลงทุนในสปปลาวให้มากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาท่านกล่าวบอกว่าการลงอืม

มีการประชุมร่วมกันครั้งนี้ท่านเสนอ
สาขาธุรกิจที่น่าสนใจในสปปลาวอีกหลาย
ธุรกิจที่อยากให้นักลงทุนไทยเข้ามาร่วมลงทุนด้วย

เป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติเป็นจำนวนมาก
ก็อยากจะเชิญชวนนักลงทุนไทยหลายหลายท่านให้เข้ามาอ่า

ขุดบ่อแร่ในท่านทรัพยากรธรรมชาติ
แล้วก็การลงทุนในด้านของพลังงานไฟฟ้าด้วยค่ะ
ขออีกหนึ่งคำถามสั้นง่ายว่าโอกาสของคนไทยที่จะไปลงทุนในลาว
ควรจะเจาะกลุ่มไหนน่าจะเป็นโอกาสมากที่สุดครับ
จริงแล้วตามแผนพัฒนาประเทศของสปลาวยังมีจุดหลายอย่าง
โดยเฉพาะอย่างเช่นรัฐบาลลาวยังมีแผนการพัฒนาประเทศ
ไปสู่การเป็นแบตเตอรี่ในเอเชีย
ซึ่งจะต้องมีการก่อสร้างเขื่อนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ในประเทศอีกเป็นจำนวนมาก
นักลงทุนที่ได้รับการอนุญาตมาลงทุนในสปลาว
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกจีนแล้วก็เวียดนามแล้วก็ประเทศไทย
การลงทุนส่วนใหญ่จะเป็นการก่อสร้างระบบโครงข่ายสายส่งไฟฟ้า
สำหรับประเทศไทย จะเป็นผู้ที่เข้าไปร่วมลงทุนสร้างเขื่อนในส่วนของการก่อสร้างระบบโครงสายส่งไฟฟ้าของสปปลาวนะคะ
อันนี้ถ้า ในรัฐบาลลาวยังเป็นผู้รับ ต้องบอกไทยยังเป็นผู้รับซื้อกระแสไฟฟ้าให้กับประเทศลาวด้วย

แล้วก็ถ้าต่อจากนี้ไปเนี่ยถ้าประเทศลาวยังมีแผนพัฒนา
ที่จะสร้างโครงข่ายของพลังงานไฟฟ้าอีกหลายแห่ง
ก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีของนักลงทุนไทย
ที่จะเข้ามาร่วมลงทุนในธุรกิจของพลังงานไฟฟ้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากนะครับ
ต้องขออภัยเวลาน้อยนะฮะขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ

ซึ่งเป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขานครหลวงเวียงจันทร์ของสปปลาวนะครับ